เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
แต่การชนเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเหมือนกัน
จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถึงขั้นเสียชีวิต
มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาถึงคนที่เป็นคู่กรณี

เดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟังแต่ดูคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนค่ะ
โอ้โห คือฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เขากำลังจะข้ามเลนไปเพื่อเลี้ยวเข้าตรงนั้น
อีกฝั่งหนึ่งมาจากทางตรงแล้วก็ชนกันแบบเต็ม
เพราะมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรง ฝ่าสัญญาณไฟแดงค่ะคุณผู้ชมคะ
ลองดูอีกทีนึงว่าจากที่เขามาทางตรงแต่รถมอเตอร์ไซคันหน้านั้นหยุดอยู่เฉย
แต่เขาขี่ตรงฝ่าสัญญาณไฟไปเลยไปพุ่งชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะข้ามทางเพื่อเลี้ยวเข้าตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
สุดท้ายเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะคะคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วคนที่ฝ่าไฟแดงมาปรากฏตรวจสอบเป็นนักศึกษาค่ะ
นักศึกษาสาวนะคะแล้วก็มาแบบชนิดที่ต้องบอกว่าไม่ได้เบรกเลย
สัญญาณไฟก็ยังฝ่าเกิดขึ้นที่ตำบลนางั่วอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
และทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะข้ามทาง
ทราบชื่อต่อมาคือนายชันชัยเรืองนาอายุสามสิบปี เขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
น่าเศร้าคุณผู้ชมคะภรรยาของนายชาญชัยกำลังตั้งครรภ์ท้องแก่ใกล้คลอด
เห็นภาพของสามีตัวเองคุณผู้ชมดูสภาพทุกคนต้องเข้ามาปลอบใจ
แล้ว ปรากฏเธอร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะลองฟังช่วงนี้นิดนึงค่ะ
นี่เป็นเสียงที่ต้องบอกว่าฟังแล้วบาดใจเลยนะคะ
เธอร้องไห้ว่าสามีที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยตายแล้ว แล้วกำลังจะคลอดลูกยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกเลยนะ
สอบถามสอบสวนมาแบบนี้คุณผู้ชมคะคนที่เป็นคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งที่ฝ่าไฟแดง
มาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเองนะคะอยู่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์
เรียนอยู่คณะครุศาสตร์ค่ะและมีเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยจริง
ก็ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่นะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งตายค่ะ
สอบถามทราบแบบนี้อย่างที่บอกว่าคนตายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านแท้ๆมาถึงสี่แยกจอดรอสัญญาณไฟแล้วกำลังจะข้ามทาง
สุดท้ายเจอคู่กรณีฝั่งนักศึกษาฝ่าสัญญาณไฟแดงมา
ทราบต่อมาว่าคู่กรณีนักศึกษารายนี้กำลังจะไปเที่ยวงานผีตะขนกับเพื่อน แล้วก็เลยชนกันอย่างจัง
ลักษณะข้อความว่าเป็นไดผีตาโขนบ่ได้ไปคือเขาแม่นบ่อแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็มีคำท้ายคือลักษณะบอกว่าเขาไปแล้วไม่ถึงอะค่ะ
จากโพสต์นี้แน่นอนว่าคนไปวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิถึงการกระทำนี้กันอย่างหนักเลยว่า
มีคนตายจากเหตุการณ์นี้แล้วทำไมถึงมีคำว่าสมน้ำหน้า
ไม่แน่ใจว่าสมน้ำหน้าตัวเองที่ตัวเองไม่ได้ไปงานหรืออะไรกันแน่
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ปิดเฟสหนีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ